อย่างแรกเลยวันนี้จากกรณีที่นักเสี่ยงโชคหลายคน
เมื่อวานนี้ไงคะพี่เลขมันออกแล้วไง
แน่นอนเดี๋ยวนี้ทุกการซื้อสลากดิจิทัลเนี่ยผ่านแอปเป๋าตังค์เนี่ย
ปรากฏถูกรางวัลในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม
แต่ได้รับแจ้งว่าไม่ถูกรางวัล
ใช่เพราะอย่างที่เมื่อวานสัปดาห์ก่อนรถเมย์บอกไปแล้วว่า
เขาจะต้องโอนเงินเข้ามาให้แบบอัตโนมัติ

แต่อันนี้คือเขาก็รู้แล้วว่าเขาซื้อเลขนี้

ค่ะปรากฏว่าเขาก็เหมือนประมาณว่า
คนอื่นเป็นหรือเปล่าทำไมเขาซื้อเลขนี้แล้วเขาไม่ถูก

ไม่ถูกเหมือนกันทำไมเกิดอะไรขึ้นไม่รู้

แน่นอนข่าวก็ได้นำเสนอกันไปหมดเลย
ล่าสุดวันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ได้ทำการชี้แจงว่าปัญหาที่เกิดขึ้น
เนื่องจากเกิดข้อขัดข้องทางเทคนิคกระบวนการ
แจ้งผลรางวัลสลากดิจิทัลซึ่งเป็นระบบใหม่
ตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการประมวลผลโดยเร็วที่สุดนะฮะ
สำนักงานสลากขออภัยมาไว้ในโอกาสนี้ด้วย
ขณะที่การประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งดิจิทัลในแอปเป่าตัง
เนี่ยในตอนนี้ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะฮะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขออภัยในความล่าช้าที่เกิดขึ้น
และจะพัฒนาระบบให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนผู้ซื้อสลากต่อไป

สำหรับบางคนที่ซื้อแล้วมันเหมือนกับฉันถูกแล้ว

ค่ะตกใจกันไปหมดเลยนะ ต้องรีบโอนเงินให้เขา ยังไม่มานะฮะ
สลากก็ขอโทษขอโพยกันไปนะครับ

ต่อคิวแก้บนท้าเวสุวรรณวัดดังจังหวัดระยองครับ
เพราะว่าถูกหวยรวยกันอื้อฮะ
และที่สำคัญคนที่ขายที่ดินไม่ได้ขายได้ครับ

ที่วัดเนินศุกร์นะครับหรือว่าวัดละโอกนะครับผม

หมู่เก้าตะบนทุ่งควายกินนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
คุณผู้ชมครับบริเวณลานด้านหน้า
ท้าเวสวรรณภายในวัดมีการว่าจ้างคณะนางรำฮะ
รำถวายองค์ท้าเวสวรรณโดยมีการติดไฟแสงสี
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยมาร่วมแก้บนกันหลายสิบคนเลยที
เดี๋ยวดูครับนี่ครับบรรยากาศคึกคักกันเลยทีเดียว
ด้านนายนพดลครับอายุ สามสิบสี่ ปี แล้วก็นางสาวเยาวลักษณ์นะครับ
อายุ สี่สิบ ปีเนี่ยสามีภรรยาคู่หนึ่งครับเปิดเผยว่า
ได้ว่าจ้างวงดนตรีย้อนยุคคณะต้นอ้อของภาคตะวันออกมาแสดงถวายให้กับ
ท้าเวสสุวรรณวัดเนินสุขหลังจากที่มาบนบานให้ขายที่ดินจำนวน
ห้าไร่ได้สำเร็จนะครับผมโดยตนเนี่ยมาบนบานในช่วงเช้า
ปรากฏว่าช่วงบ่ายมีในทุนโทรศัพท์มาสอบถามครับ
แล้วก็ตกลงซื้อขายกันจึงเชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท้าเวสสุวรรณ
ที่ช่วยดลบันดาลให้ขายที่ดินได้สำเร็จนั่นเองครับขณะที่ชาวบ้านที่มารอแก้บนเนี่ย
บางรายก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวก็คือศูนย์สองเอ๊ะ มันออกหกหกนี่ฮะ
ไหนอะคะ เขาบอกว่าศูนย์สองข้างบนหรือเปล่า
ข้างบนไม่มี เออ ข้างบนก็ ไม่มีข้างบนไม่มีนะฮะ เออ นะฮะ
ซึ่งเป็นเลขทูบหน้าองค์ท้าเวสวรรณบางรายก็ถูกสามตัวตรง
ซึ่งมีคนถูกกันจำนวนหลายสิบคน จึงพากันมาแก้บนด้วยการว่าจ้างนางรำมาถวายนั่นเอง
แล้วก็นำเครื่องเนี่ยมาเส้นแก้บนนะครับ
โดยคาดว่าจะมีคนมาแก้บนเพิ่มอีกเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยมีผู้โชคดีอีก
หลายรายที่ถูกรางวัลนั่นเองครับ

ค่ะนี่เอามาจากไหน
จะถามงวดไหนเห็นไหม นะฮะ สดกว่าไทย

กว่าเดิม เพิ่มเวลา